สำหรับสัปดาห์นี้คดีนี้ถือว่ามีความเคลื่อนไหวนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกหมายจับและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
แฟนของคุณแตงโมค่ะมีการโพสต์เป็นลักษณะของภาพการ์ดวาเลนไทน์
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งคุณตังโมเสียชีวิตตกเรือนะคะ
นับจากวันตกเรือคือวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ห่างกันสิบวัน
คุณเบิร์ตเอาการ์ดวาเลนไทยปีล่าสุดปีหกห้าลงมาโพสต์ค่ะ
เป็นลักษณะของการโพสต์ความทรงจำดี
คุณหลังจากที่ มีความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการออกหมายจับ
แล้วก็การแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ภาพการ์ดวาเลนไทน์ที่คุณให้ให้กับคุณตังโมให้กับคุณเบิร์ต
เขียนด้วยลายมือของคุณแตงโมและเขียนค่อนข้างยาวนะคะ
สุขสรรค์วันแห่งความรักนะคะที่รักขอบคุณความรักที่เธอมีให้เขาเสมอมา
เขารักที่รักมากนะติดแฮชแท็กด้วยรักแบบที่ไม่เคยรักใคร
เธอมีค่าในตัวเองมีค่ามากกับเขา
และพระเจ้ารักตัวเองให้มากนะรักษาสุขภาพได้แล้วนะ
เผื่อฝันจะเป็นจริงจะได้เล่นกับลูกไปนาน
คนมองที่ประโยคสุดท้ายนี่แหละ อืม ครับ
ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเขาจะอยู่คอยซัพพอร์ต
เป็นที่พักพิงให้ที่รักเสมอจะคอยผลักดันให้ทุกฝันสำเร็จ
เขาขอโทษนะที่ชอบทำให้น้อยใจบ่อยค่อยปรับกันไป
อย่าเพิ่งท้อกับเขานะที่รักจากคนที่แคร์เธอที่สุดในโลก
แคร์ที่รักรักที่สุดในโลกด้วย
ในขณะที่คนในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจคุณเบิร์ตอย่างล้นหลามใต้โพสต์

เคลื่อนไหวทีก็โอ้โหหลายคนน้ำตารื้นเลย
มองไปถึงการมีครอบครัว มีลูกด้วยกัน ค่ะ